หลานเฮียนหลานชายนะผูกคอตายจนเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ปรากฏว่ามาสิงร่างน้าสาว
และเหมือนจะชวนให้น้าสาวผูกคอตาย

หมอปลาต้องไปต้องไปถามอาการซะหน่อยสิ
จารุพักอาการมันเป็นยังไงเหรอคุณปูนะครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีพร้อมด้วยคุณน้ำฟ้า
และทีมงานลงพื้นที่ตำบลหลัก๒
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ไปที่บ้านของนางสาวจารุพักกมลวิจิตร
หรือว่าปูอายุสามสิบสามปี

บอกว่าหลานชายชื่อบอสอายุ ยี่สิบแปด ปี

ก็เสียใจอกหักจากความรัก
จะผูกคอตายไปเมื่อวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมา

นี่เธอเอารูปหลานชายมาให้ดูนะรูปหน้าโรงนะฮะ

หลับตาทีไรนะมันหลับไม่สนิทฮะ

เห็นหน้าบอสลอยไปลอยมาอยู่ในจิตใจเนี่ยนะฮะ
จนเกิดอาการเหมือนอยากผูกคอตาย
ไม่รู้ว่าหลานชายที่ผูกคอตายไปเนี่ย
เหมือนอยากจะชวนเธอผูกคอตายตามหรือเปล่า

ไม่สามารถที่จะข่มตาหลับได้แล้ว
ก็เลยย้ายไปอยู่กับบ้านอีกหลังหนึ่ง

หมอปลาก็ถามว่าแล้วยังมีอาการอีกไหม

เธอบอกว่ายังมีอาการอยู่เลย

ให้คุณปูกลับมาอยู่บ้านหลังเดิมสิ
กลับมาอยู่บ้านหลังเดิมสิจ้องหน้าหลานชายในรูปงานศพสิ
มองเข้าไปที่รูปถ่ายหน้าศพของหลานชายสิ
เกิดอาการยังไงให้คุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ
มีเชือกไหมหยิบเชือกมาเส้นดิ มันบอกให้คุณผูกคอตายเหรอ มันคอแฝงมันจะให้เขาผูกคอตาย เออนั่นแหละ เอาเอาเชือกมาเลย อยากรู้อยาก

เลยเอาวางที่เขาเลยเนี่ยคุณเจอเชือก
คุณจะรู้สึกไง กลัว กลัวยังไง

ตอนนี้คุณรู้สึกไง คุณอยากผูกคอตาย
ไม่ อะเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณอยากผูกคอตาย
เนี่ยฮะบอกว่ามันมาแฝงทำให้อยากผูกคอตาย
หมอปลาทำพิธีเอาเชือกไปพันหัวของนางสาวปู
นำรูปของบอสมาตั้งไว้ที่ด้านหน้าปูนะฮะ
แล้วให้ปูนั่งจ้องดูซิ
จ้องตากับหลานชายดูสิว่าจะมีอาการแปลกไหม
หมอปลาเอามือกดไว้ที่หลังแล้วก็ที่หัว
เออปูก็เริ่มมีอาการแปลกฮะ

แล้วบอกว่าโอ้โหหลับตาข่มตาก็เห็นแต่เมนเผาศพที่วัด
ที่เผาศพบอสเผาศพหลานชาย
หมอปลาบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวย้ายไปทำพิธีต่อที่เมนนั่นแหละฮะ
เมนวัดหลักสองเมื่อไปถึงเนี่ย
ก็ให้ปูเดินขึ้นไปเมนคนเดียว
จากนั้นก็นำรูปของนายมอสนายบอสไปวางไว้ที่หน้าเมน
ให้ปูนั่งเหยียดขานำสายสินมาพันรอบหัว
นำมีดหมอมีดหมอศักดิ์สิทธิ์ของหมอปลานะ
แตะที่หน้าผากของนางสาวปู
จุดทูบหนึ่งดอกแล้วเริ่มร่ายคาถาฮะ

แล้วก็หมดสตินอนลงกับพื้นตรงเมนนี้เลยครับ
นี่ฮะหมอปลาเนี่ยกดที่หัวได้ยินเสียงอักไหม ครับ
พอแอคทีเนี่ยแล้วผู้หญิงคนนี้ก็หงายหลังสงบนิ่ง

หมอปลาบอกว่าไปแล้ววิญญาณไปแล้วนะ

ร่างคนส่วนใหญ่จะทำพฤติกรรมซ้ำก่อนที่ตัวเองจะตาย
ขณะที่ปูพอมีสติฟื้นขึ้นมา

ก่อนหน้านี้ที่มีอาการอยากจะผูกคอตายตลอดเวลานะฮะ
ทำให้ไม่เป็นอันทำอะไรนะฮะ
สามีก็ไม่ต้องทำงานทำการกันแล้ว
ต้องวิ่งกลับมาที่บ้านมาดูแลเธอด้วยความเป็นห่วงนะ

เหมือนได้ปลดปล่อยวิญญาณของหลานชายไปสู่สุขติแล้ว
เชื่อว่าหลานชายจะไม่มาแล้วนะฮะ

หมอปลาก็บอกว่าเขาไปแล้วไปดีแล้ว